ที่ทำจากสารสกัดกัญชา
เมื่อวานนี้นะคะทำพิธีลงนามแบบชัด
พี่อ้ำมักโชว์หุ่นอวดซิกแพครอยสักต่างนานานะคะพี่อ้ำบอกง่ายเลย
แต่เรื่องที่พี่แอนทองผสมเข้าไปแซวคุณผู้ชมมันมีอยู่คลิปนึงเนี่ยค่ะคลิปนี้เลยคุณผู้ชม คือคุณอ้ำเนี่ยเขาพาคุณนัทมีเรียไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต แล้วปรากฏว่าชาวเน็ตรวมไปถึงเราเนี่ยค่ะ โฟกัสมันต่ำไปนิดนึง ค่ะ ค่ะ

บอกว่าพี่แอนเนี่ยไปแบบเขาเรียกอะไรไปบูลลี่

ไม่คิดอะไรเลยนะคะเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้อง ประมาณนั้น เรื่องนี้ตัดไปค่ะ ส่วนเรื่องปั๊มทายาทค่ะ คุกคามทางเพศอะไรอย่างนี้
พี่อ้ำบอกว่าโอ้โหหลังจากพยายามมาสิบปีทั้งพิธีธรรมชาติ
ทั้งทำกิฟต์พึ่งคุณหมอแล้วนะคะท้ายที่สุดวันนี้บอกเลยว่า
หยุดแล้วไม่แล้วไม่พยายามแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลานแล้วนะคะ
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งด้วยนะคะที่ทำให้เขาทั้งคู่สะเทือนใจ
เกี่ยวกับครอบครัวถึงไม่มีลูกจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
คือต้องถามว่าดูอะไรก่อนดีกว่า มันก็เป็นกางเกงกางเกงออกกำลังกาย
ส่วนในแบบกระแสในหินก็มีก็ไม่ได้มีประเด็นเท่าไหร่
แต่ว่าวันนั้นด้วยความที่มันอาจจะ มุฟเมนต์เยอะหรือเปล่า
ไม่มีครับใช่ก็เข้าใจ
ก็มีหลานตอนนี้ก็มีเด็กเยอะแยะไปหมด
ว่าเราก็ได้ให้ความรักกับ เด็กๆได้หลายๆคน
วันที่คุณนัทฟังผลครั้งสุดท้ายเนี่ย
ตอนเช้าไปฟังผลว่าไม่เสร็จ ตอนเย็นกลับมาคุณแม่เสีย มันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าสุดท้ายมันก็ชีวิตมันอยู่แค่นี้เอง คือวันที่พี่นัทฟังผลเรื่องลูกครั้งสุดท้ายอะตรงกับวันที่คุณแม่เสียพอดี
นัทกับพี่อ้ำก็เลยโปรงอะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใช้ใช้ชีวิตสองตายายอยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ